คุณผู้ชมครับมาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ

หลังจากไปพบรอยประหลาดคล้ายกับรอยเท้าคน

ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเท้า
ผีกองกอยหรือว่าผีโป่ง

เหมือนรูปเท้าแล้วก็มีนิ้วเลยนะ
นะครับก็ฮือฮากันเลยทั้งจังหวัดนะครับ

โดยระบุว่าเป็นรอยเท้าผีกองกอยหรือว่าผีโป่ง

ชาวโซเชียลมีเดียก็เข้าไปแสดงความคิดความเห็นมากมายเลย
มีนะผีกองกอยมี นะผี โป่งมี นะครับขณะที่บางคนบอกว่าเป็นเรื่องตลก อ่า เขาเชื่อ ว่าเขาเชื่อว่า
หรือว่านายสว่างอภัยอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์ภาพดังกล่าวนี้
แว่นก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
เป็นผู้ดูแลบ่อบิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันนะครับก็หกปีแล้ว
และเป็นมะคุเทศพานักท่องเที่ยวชมบ่อชมพูบ่อบิด
เมื่อไม่นานมานี้ได้พานักท่องเที่ยวเข้ามาชมถ้ำดินเพียง
ก่อนจะพบเห็นรอยเท้าลักษณะคล้ายคนแต่เล็กกว่า
ที่น่าแปลกใจคือมีสามนิ้วไงคุณนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าหมีหรือสัตว์ป่าชนิดอื่น

กระทั่งนึกได้ว่ามีผู้เท่าผู้แก่
บอกกล่าวถึงตำนานผีกองกอยหรือว่าผีโป่ง
จึงได้นำภาพไปให้พระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยเห็นได้ดู
ก็ยืนยันว่าเป็นรอยเท้าของผีกองกอยจริงๆนะครับ

ตัดสินใจนำภาพมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
โดยไม่คิดว่าจะเกิดกระแสจนโด่งดังไปทั่วจังหวัดเลย

เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ